โบราณนะผมเนี่ยอยากจะไปเหมือนกันแต่ไม่ค่อยมีเวลา เดือนหนึ่งเนี่ยสองถึงสามครั้ง
ให้เขาลงน้ำมันนวดด้วยนะรีด

เงยหน้าเงยหน้าเออ ย่ำเข้าย่ำเข้า
เออเงยหน้าดูกล้องดูกล้อง

แล้วจะไม่เป็นธาตุแมวได้อย่างไร
พี่สนอเพชรวิจิตรเจ้าของแมวแล้วก็เจ้าของร้านขายของชำ

ศเมียสีขาวนวลเชียร์อายุสักห้าปีได้
นิสัยมันขี้อ้อนขี้ประจบนะครับ
ถ้าเขามานอนเล่นบนเก้าอี้ไม้เมื่อไหร่มันจะมา
กระโดดขึ้นมาบนตัวแล้วก็นวดเอาเบา
พอให้หลงไอ้สบายเนี่ยมันคงไม่สบายหรอก
พอให้หลงนะฮะทุกครั้งนวดเสร็จรู้ไหม

ได้ปลาทูแล้วก็ได้อาหารมาเป็นรางวัลทุกครั้งไปนะครับ
ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่มาที่นี่ก็ชอบใจกันไปตามกันฮะ
เขาบอกพฤติกรรมแมวชอบนวดเพราะเขาแสดงความเป็นเจ้าของไง

ไม่ยอมนวดเลยนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
เฉพาะแมวเหรอถ้าเกิดว่าไปนวดให้ใครแสดงความเป็นเจ้าของ

อยู่สองบ้านนั้นพอไม่ต้องข้ามมาบ้านพี่นะ